ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ มีพ่อค้าขายส่งผลไม้คนหนึ่ง

เสียชีวิตอยู่ภายในรถกระบะคันนี้เนี่ย
คุณหมอลงไปตรวจสอบนะคะคาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
น่าจะมาจากเพราะว่าหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
พอไปตรวจสอบเขาเป็นความดันสูง
ความดันโลหิตสูงแต่ไม่เคยไปตรวจสภาพร่างกายเลย

นี่ไงก็เลยอยากให้คุณผู้ชมดูข่าวนี้เป็นอุทหรณ์กันนะคะ
หลังจากที่ตำรวจโรงพักบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตภายในรถกระบะคันนี้แหละค่ะ
อยู่บนถนนสุขาพิบาลสองหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง

ก็เลยประสานแพทย์แล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบ

ว่ารถคันนี้ยังจอดสตาร์ทเครื่องอยู่เลยค่ะ
ข้างในก็ไม่ได้ล็อกประตูรถนะคะ
ท้ายกระบะมีเข่งผลไม้ซึ่งเป็นเข่งเปล่า
แล้วก็รถเข็งวางอยู่วางอยู่ข้างหลังกระบะนะ
ไปตรวจสอบภายในไปพบผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบเอ็ด ปี
ทราบชื่อต่อมาก็คือผู้ตายชื่อว่านายรัตนชัยศรีสัตยกุล
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับค่ะ
ตรวจสอบภายในรถไม่พบร่องรอยการถูกรื้อค้น
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจอศพแล้วเนี่ยนะคะ
ก็นำร่างของผู้ตายออกมาจากรถไปตรวจสอบร่างกายเพิ่มเติม
ไม่พบร่องรอยหรือบาดแผลจากการถูกทำร้ายร่างกาย
ในกระเป๋ากางเกงที่ผู้ตายสวมใส่
พบกระเป๋าสตางค์ข้างในไปตรวจดูนะมีเงินสด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท

เอกสารเนี่ยก็คือมีบัตรประจำตัวประชาชนด้วย
ก็เลยรู้ว่าผู้ตายเป็นใครนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นตำรวจก็เลยติดต่อไปที่ญาติ
สอบถามพี่สาวแล้วก็ญาติของผู้ตายทราบว่า
ผู้ตายเป็นคนขยันทำมาหากิน

ส่วนแฟนสาวอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
ทุกวี่ทุกวันผู้ตายก็จะตื่นแต่เช้าค่ะ

ไปส่งผลไม้ให้กับลูกค้าในตลาดสด
แล้วก็ตามแผงต่างในเมืองบ้านไผ่
บางครั้งก็ต้องเดินทางไปซื้อสินค้า
ตามต่างจังหวัดบ่อยครั้งคนเดียว
ผู้ตายมีโรคประจำตัวคือโรคความดันโลหิตสูง

คิดว่าตัวเองยังหนุ่มยังแน่นอายุสี่สิบ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่น่าจะเป็นอะไร
ยังทำมาหากินได้ตามปกติ
เชื่อว่าผู้ตายน่าจะออกมาส่งสินค้าให้กับลูกค้าตามปกติ
และยังคงจอดรถนอนพักบริเวณข้างจุดถนนที่จุดเกิดเหตุ

ซึ่งแพทย์ที่มาร่วมชนะสูตรพลิกศพเนี่ยเบื้องต้นลงความเห็นว่า
ตอนที่ไปเจอนับจากตอนที่ไปเจอแล้วก็มีการชนะสูตรเนี่ยนะ
ชนะสูตรพลิกศพเนี่ยนะคะผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
ด้วยภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
เพราะฉะนั้นญาติเองก็บอกว่าไม่ติดใจการเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็เลยส่งมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ